ไปดูเรื่องของขโมยกระโจนที่ต้องฝากเตือนกันเอาไว้นะครับ
โอ้โจรโรคจิตครับไปขโมยชุดชั้นในสาวอีกแล้ว
นี่ครับภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้นะครับ
เป็นชายอายุประมาณสักสามสิบห้าปีครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านตู้ซักผ้าหยอดเหรียญแห่งหนึ่ง
อยู่ในซอยสี่หลังสถานีขนส่งเทศบาลเมืองตำบลตลาดจังหวัดมหาสารคามครับ
ชายคนนี้นะก็ทำทีเหมือนจะมาซักผ้านั่นแหละ
มาถึงก็เอาเสื้อผ้าเทลงใส่ในตู้ซักผ้านะ
แล้วแต่ว่าเขาเนี่ยยังไงรู้ไหมมีพฤติกรรมแปลก
คือเทผ้าลงในถังซักผ้าแล้ว
แล้วไปวุ่นวายกับถัง อื่น

ไปเปิดถังอื่นจากนั้นก็เลือกหยิบกางเกงในสตรี
ก็คือชุดชั้นในผู้หญิงนั่นแหละที่อยู่ในถังข้างกัน
หยิบเอาไปไหนไม่ได้เอาออกมาข้างนอกนะ
หยิบใส่ในเป้ของตัวเองเลย
แล้วก็ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีหายไปทันที

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้ได้
จะได้นำไปใช้เป็นหลักฐานในการให้ตำรวจไปตามหาคนร้ายนะครับ
หลังจากเกิดเหตุคุณสมบัติสุขุมวิริยากุลเจ้าของร้าน
ก็เล่าว่าช่วงเช้าตนมาเดินดูเครื่องซักผ้า
ปรากฏเห็นว่าเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งมันมีผ้าที่ใส่ไว้
คือยังไม่มีใครเก็บไปเลย เหมือนว่าโจรมันทิ้งเอาไว้อย่างนั้น
แล้วไปเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่ามันเป็นผ้าของใคร
ก็นั่นแหละครับได้เห็นของพฤติกรรมของโจรโรคจิตรายนี้นะครับ
ล่าสุดผู้เสียหายผู้หญิงที่ถูกขโมยกางเกงชุดชั้นในไป
เขารู้ตัวแล้วนะก็ได้มีการไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่เรียบร้อย
หลังจากนี้คงต้องปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป
ซึ่งเจ้าของเองเจ้าของร้านนั่นแหละเขาก็ร้อนใจนะเพราะบอกว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยโดนแบบนี้ไปสองครั้งแล้วนะอยากให้จับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ลูกค้าเขาก็กลัว เจ้าของร้านเขาก็เกรง ว่าเออเดี๋ยวมันจะวกกลับมาทำอะไรมากเพิ่มขึ้นกว่าเติมกว่าเดิมแบบนี้ อืม ค่ะ
จริงอันตรายนะโอ้อันตรายต่อทั้งลูกค้าทั้งเจ้าของร้านทั้งคนแถวนั้นเลย
ถูกต้องก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องยอมรับนะว่าเราอ่านข่าวเรื่องของขโมยขโจรมาเยอะมาก
ขโมยชุดชั้นในเอ่ยขโมยนั่นขโมยนี่ขโมยโอ่ง